ส่วนชลประทานจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ได้นำรถเป็นรถ Land Rover Series สาม ค่ะ ครับ
ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับในพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่นั่งทรงงานไปยังพื้นที่ภาคใต้นะคะ
โดยได้นำรถนี้มาจัดแสดงเพื่อให้ประชาชนได้ถ่ายภาพและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดนิทรรศการพ่อของชาติปราชญ์แห่งน้ำ
เก็บน้ำแม่จอกหลวง ด้านหลังสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจ โครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในหลวงราชการที่ เก้า ทรงพระราชทานแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ของสำนักงานชลประทานที่หนึ่งและสำนักงานชลประทานเชียงใหม่
โดยอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะคุณผู้ชมทำให้ทุกคนที่เดินทางมาชมนิทรรศการ
แล้วก็ไม่พลาดเลยเนี่ยนั่นก็คือการถ่ายภาพรถจี๊ป
นำมาจัดแสดงไว้พร้อมกับพระบรมชายาลักษณ์
ในหลวงราชการที่ เก้า ที่นั่งทรงงาน
นายเจนศักดิ์ ลิมปิติ ผู้ว่าผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่
ได้ถวายในการเสด็จทรงงานในแต่ละพื้นที่
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ต่อประสบกรณิกรไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็ตามค่ะ
โดยกรมชลประทานก็ได้นำรถแบบเดียวกันรุ่นเดียวกันมาใช้งาน
แล้วก็แจกไปตามโครงการชลประทานต่างนะคะ

แต่ไม่ได้เป็นรถยนต์พระที่นั่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่วนรถคันนี้ก็ได้ปรับปรุงระบบใหม่ค่ะ
เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ดูแลรักษาเป็นอย่างดียังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ
ตอนนี้ก็นำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชมกัน
จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้

ช่วงนี้ใครที่อยากไปชมรวมถึงไปถ่ายภาพ
ก็สามารถไปได้ด้วยนะคะ ครับ